บ้านเราก็ต้องไปดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ห้าง Terminal Twenty One
เพราะวันนี้นะครับมีการจัดทำบุญใหญ่
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีการนิมนต์พระ สองร้อยเก้าสิบเก้า รูปมาร่วมทำบุญ
แล้วก็เรียกว่าประชาชนชาวโคราชไปร่วมงานกันมากมายนะครับ
แล้วก็มีพิธีขอขมาอนุสวรีเท้าสุระนาบรีด้วย
เราไปติดตามบรรยากาศได้จากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานมาจากจังหวัดนครราชศรีมาเชิญนะครับ
คุณผู้ชมครับชาวจังหวัดนครราชศรีมาร่วมกันทำพิธีทำบุญใหญ่
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่เสียชีวิตภายในห้างสรรพสินค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วันแห่งนี้นะครับ
ขณะที่วันนี้ภายในห้างนั้นยังมีการเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบ
ภายหลังจากที่ต้องปิดไปกว่าสี่วันหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดกล้าวโปรดกระหม่อม
ให้พลเรือเอกประวิทย์รุจิเทศผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน
เป็นผู้แทนพระองค์เป็นประธานในพิธีทำบุญ
รวมดวงใจก้าวไปด้วยกันที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วันโคราช
หลังกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับร้านค้า
ลูกค้าและชาวโคราชโดยมีพิธีตักบาดข้าวสารอาหารแห้ง
พระพิสุสวดนพประเคาะพิธีบายศรีสู่ขวัญ
เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ประชาชน
และพนักงานภายในศูนย์การค้าโดยมีชาวโคราชเข้าร่วมทำบุญกว่าหมื่นคน
ผู้บริหารศูนย์การค้าได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวนสองร้อยสิบเก้ารูป
จากทั่วทั้งจังหวัดโคราชทั้งนี้จำนวนพระสงฆ์สองร้อยสิบเก้ารูปนั้น
ศูนย์การค้าบอกนะครับว่ายี่สิบเอ็ดนั้นมาจากตัวเลขของศูนย์การค้า
ส่วนเลขเก้าคือจำนวนเกจิอาจารย์ชื่อดังของโคราช
จึงทำให้ทางคณะผู้บริหารศูนย์การค้านิมนต์พระสงฆ์มาทำบุญในวันนี้ สองร้อยสิบเก้า รูป
และชาวโคราชก็ต่างนำน้ำนมขนมนมเนยมาร่วมกันสร้างบุญที่ห้างแห่งนี้ด้วย
จากเหตุการณ์เพื่อต้องปรับปรุงพื้นที่ที่เสียหาย
โดยวันนี้ทางห้างเปิดให้บริการทุกชั้น
เพราะยังมีบางส่วนที่ได้รับความเสียหาย
และยังต้องปรับปรุงพื้นที่ใหม่ทั้งหมด

ประชาชนต่างพากันเข้าไปจับจ่ายซื้อของภายในห้างต่อ

และทำให้เห็นว่าชาวโคราชพร้อมแล้วที่จะเดินหน้าต่อ
และสร้างขวัญกำลังใจให้แก่กันและกัน
ขณะที่บางร้านนั้นมีการจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับชาวโคราช
มาจับจ่ายซื้อสินค้าภายในห้างนะครับ
โดยมีการลดราคามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์

ขณะที่ส่วนอาหารนั้นมีบางร้านแจกจ่ายฟรี
และสร้างอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตด้วย

นายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
พร้อมด้วยข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนชาวโคราช
จัดพิธีขอขมาบอกกล่าวเท้าสุระนารี
เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับชาวโคราชนะครับ
หลังผ่านเหตุการณ์สะเทือนขวัญมาหลายวันแล้ว
โดยภายในพิธีทางผู้ว่านั้นได้วางพวงมาลาด้านหน้า
อนุสาวรีเท้าสุระนารีก่อนจะมีการสวดขอขมาด้วย
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดบอกนะคะว่า
ที่มีการจัดพิธีขอขมาเท้าสุระนารีนั้น
เนื่องจากเป็นความเชื่อของชาวโคราชว่าโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น
อาจจะเกิดจากที่มีคนลบหลู่เท้าสุระนารี
ซึ่งถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ได้ขอขมาบอกกล่าวให้เท้าสุระนารี
ปกปักรักษาชาวโคราช
และผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลต่อ
ครับ คุณผู้ชมครับ
เหนือจากพิธีทำบุญในวันนี้แล้ว
วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้
ทางจังหวัดนครราชศรีมาจะทำพิธีทำบุญใหญ่
มีการนิมนต์พระจำนวนหนึ่งหมื่นรูป
สร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวโคราชด้วยครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากห้างสรรพสินค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วันครับ

เดี๋ยวดูบรรยากาศวันที่ สิบห้า ก็คือวันเสาร์นี้ค่ะ
จะมีการทำบุญกันที่ลานย่าโมตั้งแต่หกโมงถึงเก้าโมงเช้า

ช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บนะครับ

ได้มีการสมทบเงินเข้าไปช่วยเหลือ

แล้วก็ทางผู้ว่าบอกว่าจะมีการปิดรับบริจาค
ในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้

คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์อันเลวร้ายนี้
แล้วก็หลายคนตอนนี้ก็มีการแชร์ประสบการณ์
แล้วก็หลายคนอ่านแล้วก็รู้สึกสลดใจสะเทือนใจ
อย่างน้อยก็ยังมีเรื่องราวดีที่ทำให้เราจดจำรักเลย
เรื่องราวเหล่านี้แชร์อะไรกันเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
ชมพู่เนี่ยที่เห็นที่แรกเราก็งงนะว่าเอ๊ะอยู่กับตรงปืน
แล้วมันยังไงพอมาฟังเรื่องราวก็อมยิ้มเหมือนกันนะคะ
เขาได้ไปเก็บข้าวของภายในร้านหลังจากผ่านเหตุการณ์มาใช่ไหม
ไปดูซิอะไรมันไม่เป็นระเบียบบ้างอะไรมันถูกทำร้ายทำลายบ้าง

และกลับกลายเป็นว่ามีการโพสต์ออกมาว่า
เจ้าหน้าที่ไปหยิบทั้งขนมหรือไม่ก็ชมพู่
หรือไม่ก็อาหารตามร้านค้าต่างรับประทาน
ในวันที่เข้าไปปฏิบัติภารกิจ
เพราะในวันนั้นเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เตรียมอาหารเข้าไปเลย
ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยเป็นเหตุการณ์ร้ายแรง

ก็ไปอาศัยหยิบขนมและผลไม้จากร้านค้าต่างนั่นแหละกิน
แต่ว่าคือตอนที่เจ้าของร้านเขาเข้าไป
เขายังคิดอยู่เลยว่าเออข้าวของฉันคงไปหมดแล้วแหละ

เขาไปเห็นโน้ตที่เขียนใส่ในจานกระดาษอยู่อะ
เอาเรื่องนี้ก่อนสำหรับร้านนี้ก่อนนะ
ร้านนี้เป็นร้านขนม
พนักงานที่เข้าไปดูความเรียบร้อยของร้าน
หลังเกิดเหตุการณ์เข้าไปดูในร้าน

ค่าน้ำจ่ายน่าจะเป็นจ่ายให้ ห้าร้อย บาทนะครับ จ่ายไว

จากเจ้าหน้าที่ ห้าร้อยแล้วก็มีแบงค์ยี่สิบอยู่ด้วยนะครับ ค่ะ ค่ะ
คนที่เป็นพนักงานร้านก็เอาเรื่องนี้มาโพสต์
บอกว่ามีข้อความเขียนเอาไว้แบบนี้

แล้วก็แชร์เรื่องราวดีเหล่านี้
โดยบอกแบบนี้ครับบอกว่าอยากจะแชร์เรื่องราวดี
ของเจ้าหน้าที่ในวันเกิดเหตุยิงกันหน่อยค่ะ

พอเกิดเรื่องพวกหนูก็วิ่งกันคนละทาง
คิดไว้ว่าของที่ขายถ้าใครอยากกินก็หยิบกันได้เลย
แต่ไม่คิดว่าเจ้าหน้าที่จะทิ้งเงินไว้ให้ด้วย
พร้อมกับเขียนข้อความไม่รู้ว่าเป็นลายมือใคร
แต่เห็นแล้วหนูอุ่นใจมาก
แล้วก็เขียนทิ้งท้ายในโพสต์บอกว่าขอบคุณ
ที่ทำให้เรารู้ว่าในความเลวร้าย
ยังมีเรื่องราวดีให้จดจำรักเลย
แล้วเธอก็บอกว่าจริงเจ้าหน้าที่จะกินอะไรก็กินไป
ไม่ต้องมาจ่ายเงินไว้แบบนี้หรอกไม่เก็บเงินหรอก
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ทำงานเพื่อพวกเราทุกคน
แล้วก็บอกว่าจะเอาเงินห้าร้อยกว่าบาทเนี่ย
ไปร่วมสมทบในการบริจาคเงิน
ช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้วก็ในการทำบุญด้วย
ใช่นี่ดิฉันเข้าไปอ่านในโพสต์นะคุณสืบสกุล
ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นนะบอกว่าเอาจริงอยากเห็นหน้า
อยากเห็นหน้าคนที่กินคือไม่ใช่อะไร
อยากรู้ว่าคนดีมีน้ำใจหน้าตาเป็นยังไง
จริงถ้าเกิดหยิบไปเลยก็คงไม่มีใครรู้
ไม่มีใครว่าอะไรนี่ยังวางตังค์ไว้ให้อีกค่ะ
ก็เลยบอกว่าไม่ต้องจ่ายหรอกเจ้าหน้าที่
นี่ร้านขนม มีร้านชมพู่ร้านผลไม้ค่ะ ใช่
ก็มาโพสต์แสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่า
พวกเขาเนี่ยแอบหยิบชมพู่จากร้านค้าเอามากิน

เขาโพสต์ใบหน้าเขา นี่นี่ แบบนี้
แล้วก็โพสต์ข้อความบอกพวกผมนี่แหละ

ใช่แล้วก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ทุกนายที่อยู่ข้างในวันนั้นน่ะ
ไม่มีน้ำไม่มีข้าวไม่มีแม้เวลาจะเตรียมตัว
แต่ว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง
พวกเราอาศัยที่พึ่งจากร้านพี่ๆป้าๆเหล่านี้แหละครับ

แฮชแท็กเจ้าของร้านชมพู่ชั้นจีคิดค่าเสียหายรอเลยครับ
ทีนี้เจ้าของร้านชมพู่เขาก็เห็น

คุณพลอยบอกว่าปฏิเสธการรับเงินนะ

อภิชัยเต้คะ ร้านชมพู่ชั้นจีเป็นร้านของหนูเองค่ะ
วันนั้นแม่กับพี่ติดอยู่ในนั้นเกือบถึงเที่ยงคืน
แล้วพี่เขาก็เข้ามาช่วย

ชมพู่เนี่ยพี่กินได้เลยค่ะ

ต้องขอบคุณพวกพี่ด้วยค่ะ

นี่เป็นข้อความแบบนี้

แล้วเราอ่านเองเราก็ยังยิ้มเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่ารอก่อนนะเดี๋ยวไปจ่ายนะ

เพราะว่าวันต่อมาเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษ
เขาโพสต์ภาพเป็นภาพที่เข้าไปหาแม่ค้า

วันนี้ผมเดินทางมามอบตัวกับครอบครัวแม่ค้าเรียบร้อยเนี่ย

ปรากฏว่าป้าไม่รับค่าเสียหายหมายถึงค่าชมพู่นะ
แล้วก็ยังให้ฝรั่งสองถุงใหญ่
ไปฝากพี่ที่กองร้อยทานกันอีกด้วย

น่ารักจังเลยอะ ค่ะหลายคนชื่นชมพอเห็นแบบนี้ก็รู้สึกอุ่นใจไง น่ารักจังเลยนะฮะ
ว่าน้ำใจคนไทยแล้วทุกคนพูดเหมือนกันเลย
เวลาที่มันมีเรื่องร้ายอย่างน้อย
มันก็ยังมีมุมเล็กของคนไทยที่เป็นเรื่องดี
ให้เราได้ยิ้มได้ แล้วก็บอกว่าเจ้าหน้าที่คะ
พวกคุณทุกคนเลยเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็น่ารักที่สุดค่ะ
ก็เป็นสองเรื่องสองราวที่เกิดขึ้นที่สองร้านนะครับ
ร้านแรกเป็นร้านขนมเขาขายขนมตาลแล้วก็บะจ่าง
ที่เจ้าหน้าที่คงกินไปแล้วแล้วก็วางเงินให้ห้าร้อยกว่าบาท
และอีกร้านหนึ่งก็คือร้านผลไม้ร้านชมพู่นี่แหละครับ

ยังมีเรื่องดีอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นหน้าห้าง Terminal Twenty-One นะครับ
นี่ก็เป็นอีกภาพที่ถูกแชร์กันอย่างแพร่หลายในโลกโซเชียล
แล้วก็เล่าเรื่องราวน้ำใจของแม่ค้าไส้กรอกอีสานเจ้านี้นะครับ
ขี่รถพ่วงมาแบบนี้มาจอดหน้าห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วัน
แล้วก็ย่างไส้กรอกอีสานบริการจิตอาสาที่มาช่วยงานเนี่ย
ฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น
เจ้าของโพสต์ระบุบอกว่าจนเงินแต่ไม่จนน้ำใจ
สมกับเป็นคนโคราชลูกหลานย่าโมจริง
นี่ก็เป็นคนดีอีกคนหนึ่งที่อยากให้ช่วยกันแชร์ครับ
เห็นไหมเรื่องราวดียังมีอีกเยอะนะเรื่องราวของการให้กำลังใจกันนะฮะ
เวลาดิฉันอ่านข่าวอ่านข่าวแบบนี้แล้วมันรู้สึกแบบมันรู้สึกดีใจ